ต่อกันที่ปัญหาหนักอกหนักใจของชะนีไทยทั่วประเทศไม่เว้นแต่นางเอกนะคะอย่างน้องมิวนิษฐา
เห็นสวยแบบนี้ปัญหาน้ำหนักขึ้นก็โอ้โหมารุมเร้าหัวใจเธอเหมือนกัน
หาของผู้หญิงทั้งประเทศอะคุณ ใช่คือหลังจากที่ขาหายเจ็บแล้วนะคะ
เจ้าตัวก็ขอเดินหน้าลุยถ่ายทำงานละครอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งมิวเองก็ขอเมาส์ผู้จัดหน่อยพี่แอนทองประสมเบา
เมาส์เบาแต่ว่าน่าจะสะเทือนไปถึงพี่แอนแหละนะคะ
เพราะว่าพี่แอร์เนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่เป๊ะแล้วก็เขี้ยวเข็นแบบสุดเลย
เขี้ยวเข็นที่ว่านี่คือไม่ได้เรื่องบทละครนะคะ
สั่งให้เธอควบคุมน้ำหนักค่ะจนตอนนี้นะคะน้ำหนักของมิวนิถา
ลดฮวบลงไปเรียบร้อยแล้วสี่กิโลนั่นเองค่ะ
จากที่เธอเนี่ยเป็นสาวร่างเล็กอยู่แล้วอาจจะมีน้ำหนักคงน้ำหนักขึ้นบ้างอะไรบ้างนะคะ

ช่วงนี้ก็ผอมบางเป็นสาวเอลเอสแบบสุดไปเลยค่ะ

หนึ่ง
ด้วยความที่เป็นพี่แอนเขาจะเป็นคนแบบเป๊ะอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เลยเหมือนแบบอยากจะให้อยากจะให้ทุกอย่างมันมันสมบูรณ์แบบพี่แอนอะ
ไม่ให้มีขนม ถุงอยู่ในกองค่ะ
ก็เลยแก้ปัญหาด้วยกันนักแสดงเอามาเอง
เขาห่วงเขาห่วงว่านักแสดงเขาจะอ้วนเดี๋ยวแบบเดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวไม่หล่ออะไรอย่างนี้
กับมิวเขาเคี่ยวขนาดไหนคะว่าจะต้องลงแค่นี้
มิวเขาโอเคแล้วนะวันนั้นเขายังทักเลยว่ามิวผอมลงหรือเปล่า
ตอนนี้ก็ลงมาประมาณแบบสี่โลแล้วค่ะ
คือลงเองหรือว่า สั่ง ตั้งใจ ตอนแร
ตั้งใจตอนแรกตั้งใจลดเลยคือแบบเขาจะเปิดกล้องเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็พอดีแบบตอนช่วงที่มิวเจ็บเจ็บเท้าก็ ลงมาอีกโลนึงก็โอเคนะคะก็เหมือนแบบลดลงมาเผื่อไว้เผื่อจะได้ทานอะไรได้แบบ
ตามที่อยากจะทานอะไรอย่างนี้ค่ะ คำสั่งประกาศสิทธิ์จากพี่แอนทองประสมเนี่ยใช้ได้กับดาราหลายคนนะ
คราวนี้ก็เป็นมิวนิษฐาแต่ทุกคนเชื่อเหอะเป็นความหวังดีเนาะ
จะได้มีรูปร่างที่ดีแล้วก็ถ่ายละครจะได้ออกมาสวยหล่อนั่นเองนะคะ
ถูกต้องแล้วจริงไม่ใช่แค่ดารานะคนทั่วไปเองก็ควรที่จะต้องดูแลสุขภาพร่างกายเป็นสิ่งสำคัญนะคะ